ติดเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ปิดซ่อมแซมสะพานไทยเบลเยี่ยมด้วย

แล้วก็ตรงถนนพระรามสี่ฝั่งขาออก
ก็อย่างที่บอกว่าคือคนใช้เส้นทางนี้เยอะมาก
ที่ไปทำงานออฟฟิศก็อยู่แถวนั้นเยอะ
รถก็ติดกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะวันจันทร์ด้วย
เป็นสภาพการจราจรบริเวณถนนพระรามสี่
ที่ติดขัดต่อเนื่องยาวไปเลย
ซึ่งขาออกท้ายแถวสะสมไปถึงสะพานไทยญี่ปุ่น
แต่ก็เคลื่อนตัวได้ตามสัญญาณไฟจราจรค่ะ
กรุงเทพมหานครเขาดำเนินการปิดซ่อมสะพานไทยเบลเยี่ยม
ให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงอย่างถาวร
วันนี้เป็นวันแรกที่มีการปิด
โดยที่ต้องปิดเนี่ยก็ถ้าจำกันได้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
มันมีไฟไหม้ที่ใต้สะพานก็ทำให้สะพานเนี่ยแอ่นตัว
ผิวจราจรบางส่วนก็ซุดตัวตามโครงสร้างเหล็กไปด้วย
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าบอกว่า
วันนี้ปิดซ่อมแซมสะพานวันแรกประชาชนอาจจะยังรู้ข่าวไม่ทั่วถึงกัน
ว่าพรุ่งนี้การจราจรน่าจะดีขึ้นเพราะว่าน่าจะมีการหลีกเลี่ยงเส้นทาง
แล้วก็ต้องประเมินการจราจรไปอีกสักหนึ่งถึงสองวัน
พร้อมเตรียมเสนอแผนการจราจรต่อรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อแก้ไขต่อไปค่ะ
โดยตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึง สิบแปด เมษายนเลยนะคะ ที่เขาจะปิดซ่อมสะพานไทยเบลเยียมฝั่งขาออก
่งหน้าคลองเตยรวมสามสิบวันแล้วเสร็จเมื่อไหร่ก็จะปิดซ่อมสะพานฝั่งขาเข้า
มุ่งหน้าสามย่าน ระหว่างวันที่ สิบแปด เมษายนจนถึง สิบห้า พฤษภาคม รวม ยี่สิบแปด วันค่ะ
เพราะฉะนั้นจดกันเอาไว้ให้ดี